ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมดูสิด้านหลังน่ะ
สาวไม่คืนดีใช้มีดฟันดับแล้วก็กระโดดน้ำหนีคดี
พอไปเห็นสภาพศพเนี่ยนะคะโอ้โหสภาพศพนี่คือ
ผู้หญิงน่ะมือขวาเกือบขาดเลยแล้วมีแผลโดนฟันทั่วตัวไปหมดเลย
ผู้หญิงทำงานเป็นสาวร้านคาราโอเกะนะคะ
นี่ตำรวจภูทรเมืองตราดแล้วก็แพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบโอ้โหเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
มีการทำร้ายร่างกายกันที่ร้านข้าวมันไก่ค่ะตำบลหนองเสม็ดที่อำเภอเมืองตราดเนี่ยนะคะ
แล้วในจุดที่เกิดเหตุเจอศพของนางสาวชนนิการอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านคาราโอเกะร้านนั้นน่ะอยู่ติดกับร้านข้าวมันไก่เลยนะ
แล้วสภาพศพอะผ้าที่คลุมอยู่เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเธอมีแผลโดนฟันทั่วตัวเลยค่ะ
แขนขวาเนี่ยโดนฟันจนเกือบขาดเลยหัวก็มีแผลเป็นแผลชะกันนะคะ
แล้วนอกจากตัวผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีคนเจ็บอีกสองรายกู้ภัยเนี่ยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
คนเจ็บเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของร้านคาราโอเกะคือนายศรีสัมพันธ์บุญประกาศ
มีแผลคือโดนฟันหัวค่ะอีกคนนึงเนี่ยเป็นพนักงานร้านข้าวมันไก่
คือนางสาววันธนีอิ่มอ่วมนะคะโดนมีดเนี่ยเหมือนกับบาดที่บริเวณลำคอ
ทีนี้จากการถามสอบถามพนักงานในร้านข้าวมันไก่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าในร้านนี้มีคนตายเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงประมาณเกือบเกือบหกโมงเช้าเนี่ยนะ ตอนเปิดร้านขายข้าวมันไก่เนี่ย
ตัวของนางสาวชนนิการผู้ตายเนี่ยนะคะวิ่งหนีเข้ามาในร้าน
เหมือนกับเธอวิ่งมาแล้วจะขอความช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นน่ะฝั่งผู้ก่อเหตุคือในเจมส์น่ะ
วิ่งตามนางสาวชนนิการเข้ามาค่ะแล้วในเจมส์เนี่ยจะมาทำร้าย
นี่อันนี้เขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะคะ อืม
ทีนี้จังหวะจังหวะยืนอยู่หน้าร้านเฉยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้จังหวะนั้นน่ะพนักงานในร้านเข้าไปห้าม
ไปห้ามแล้วก็เก็บมีดที่วางอยู่ในร้านเพราะว่าป้องกันไง
กลัวไงว่าถ้าเกิดว่าในเจมส์มาแบบนี้แล้วมันจะเกิดเหตุรุนแรงอะไรหรือเปล่า
พยายามห้ามนายเจมส์เสร็จนายเจมส์เดินออกไปนอกร้าน
แล้วย้อนกลับมาอีกทีนึงคุณผู้ชมรอบนี้
นึกภาพมีดอิโต้ที่หั่นไก่ออกไหมคะ
มากระหน่ำฟันนางสาวชนนิการจนตายอะค่ะ แล้วถามว่าพนักงานในร้านอีกคนนึงอะ
พนักงานร้านข้าวมันไก่ผู้หญิงอะนางสาววันธนีอะ
ปาดคอลูกชายเจ้าของร้านข้าวมันไก่โดนฟันหัว

ก็เข้ามาแบบกระชากหัวกระชากแล้วพวกเราก็ช่วยยื้อกันอะไรเงี้ย
มีดเป็นมีดเล็กแต่นี้ว่าเจ๊เขาก็รวบมีดไปสี่ห้าเล่ม
ปาดคอไปทีนึง ปาดคอเสร็จแล้วมันก็เข้าไปรวบผู้หญิง ก็ดึงดึงแล้วมันก็
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังเห็นไหม
ฟันไม่ยั้งโหดมากจริงนะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านคาราโอเกะค่ะนางบุญจันทร์ดวงจันทร์
บอกว่าชนนิการเนี่ยเป็นหลานรับมาจากอุดรค่ะ
ให้มาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านคาราโอเกะนี่แหละ
แล้วก่อนหน้านี้นะหลานกับเจมส์คือเขาเป็นแฟนกันไง
แต่ปรากฏว่าหลานสาวโดนทำร้ายร่างกายประจำเลยค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงก็ทนไม่ไหวสิก็ขอเลิกกับผู้ชาย
แต่ว่าฝั่งผู้ชายตามมาง้อบ่อยนะ
วันที่เกิดเหตุน่ะได้ยินแหละได้ยินเสียงหลานร้อง
รีบวิ่งมาดูที่ห้องเลยค่ะปรากฏว่าตอนนั้นน่ะ
คือหลานกระโดดหน้าต่างออกไปนะ
เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายไม่รอดค่ะ
ในเจมส์เงื้อมีดแล้วก็ฟันหลานจนหลานตายค่ะ
ลูกชายวิ่งมาช่วยก็โดนฟันหัวไปด้วย
มันมาตามหลานจะไม่กลับ
นานก็ไปไปมามาก็เดี๋ยวมานอนร้านมั่งอะไรมั่ง
มาตามนี่แหละมันไม่ไป มันบอกกูไม่ไปแล้ว เออ ชนวนเหตุ ก่อนหน้านี้
ถ้ามันไปมันโดนตีทุกวันมันก็เลยไม่อยากไป หลังจากก่อ
เหตุเนี่ยนะคะตัวในเจมส์เนี่ยก็วิ่งหนีไปทางสะพานวัดโย
ธานิมิตรค่ะแล้วก็ถอดรองเท้าทิ้งไว้ตรงสะพานหลังจากนั้นกระโดดตู้มลงไปในคลองบางพระ
หนีไปค่ะแต่ต่อให้หนียังไงเนี่ยตำรวจต้องตามล่าตัวให้ได้คุณผู้ชมดูสิ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขากระจายกำลังเลย
แล้วก็ปิดล้อมตามเส้นทางตรงสะพานคลองบางพระด้านวัดโยธานิมิตรอะ
และเอาเรือออกไปหาตามป่าบนเกาะริมลำคลองอะค่ะ คุณว่าเจอไหมเนี่ย
ตำรวจออกไปทำแบบนี้ท้ายที่สุดเจอ เจอ เอาเจอเหรอ
เจมส์เนี่ยนอนแผ่แบบหมดแรงอยู่ในป่าเลยแล้วก็คุมตัวในเจมส์ได้
มีแผลที่หัวมีแผลที่ตัวคือไอ้แผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคงจะกระโดดหนีอะ
เพราะว่ามันมีช็อตที่กระโดดลงมาจากชั้นสองทะลุหลังคาใช่ไหมแล้วก็มีช็อตที่แบบกระโดดลงมาในน้ำด้วยอะค่ะ
นี่ตำรวจเค้นแล้วนะเจมส์ยังไม่ยอมบอกสาเหตุ
ก่อเหตุแบบนี้ทำไมมีปมแค้นอะไรนอกจากมาง้อขอคืนดีหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาตัวเจมไปไปสอบปากคำนะคะส่วน นางสาวชนนิกาเนี่ยก็นำศพส่งชนะสูตร
ทีนี้คนเจ็บคนเจ็บที่เป็นอะไรนะพนักงานในร้านข้าวมันไก่
กับลูกชายเจ้าของร้านถามว่าโดนมีดฟันไปเหมือนกันทั้งที่หัวทั้งที่คอ
ตอนนี้คนเจ็บเองเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ นี่ผู้ก่อเหตุในเจมส์เห็นไหม โอ้โห ครับ โอ้ย
ที่หัวก็มีแผลเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เค้นสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ครับ